ไปเตอร์ไปแอ วไปเตอร์ไปแอวจังหวัดเชียงใหม่ จะจะ
ร้องเพลงนี้พาคุณผู้ชมไปแอลตี้จังหวัดเจียงใหม่เจ้าโตยไอ้สมจิตจงจอหอไปร่วมงานบุญกันหน่อย
กับพิธีมูเตลูยิ่งใหญ่มหมาที่จังหวัดเจียงใหม่อ่า
ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในคลิปก็คือพี่สมจิตเป็นคนนำเอาแผ่นทองที่เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของชาวคณะ
เล่าให้นักข่าวของเราฟังนะว่าพิธีนี้เนี่ยนะมีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคลชีวิตมากที่ได้เข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ
ล่าสุดนี่พี่สมจิตก็เพิ่งจะไปสักลายมือรับทรัพย์เพิ่มกับอาจารย์ไพโรธ
คุณผู้ชมจำกันได้ใช่ไหมอาจารย์ไพโรธเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิงเยอะมาก
หนึ่งในนั้นก็คือใครอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะ
คือเรามักจะเห็นอาเป็ดเนี่ยไปเสริมพลังมูกับอาจารย์ไพโรธตลอด
พี่สมจิตก็เช่นกันพอสักลายมือเสร็จปุ๊บ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมเกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นแบบใช้เวลาแค่สองวันเท่านั้น
เรียกว่าปังทันตาเห็นแต่จะปังเรื่องอะไรลองไปฟังเสียงค่ะ
ก็หลังจากที่ เขียนเมื่อสองวันก่อน
วันนี้มีละครใหม่อีกหนึ่งเรื่อง
เราก็ตกใจก็งงเหมือนกันอยู่ก็มีมา
ก็ขอบคุณครับขอบคุณวงการบันเทิงที่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง

พ่ออยู่มาก็อยู่ก็โผล่มาเฉยเลย
ที่ไม่มีเรื่องราวว่าจะมีละครติดต่อมา

แต่เราก็ไปขอทีเทลเล็กจากพี่สมจิตมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนะ
โปรเจคที่วิ่งเข้าหาพี่สมจิตแบบไม่คาดฝันเนี่ย
เป็นซีรีส์จากแพลตฟอร์มชื่อดัง
บริษัทที่ผลิตอยู่ที่เกาหลีค่ะ
แล้วหนังเนี่ยนะเป็นแนวแบบผีดิบผีซอมบี้อะไรแบบนี้
ฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วอะขอให้เขาคอนเฟิร์มพี่สมจิตไวนะ
ส่วนเรื่องสุขภาพของภรรยาพี่สมจิตอย่างที่เราทราบกันดีว่า
แฟนพี่สมจิตเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ตอนนี้เนี่ยพักฟื้นอยู่ที่ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
อาการรวมดีขึ้นเรื่อยจากที่พบหมอเดือนละครั้ง
ตอนนี้ห่างขึ้นแล้วเป็นเดือนละสองเป็นสองเดือนครั้ง
นับว่าเป็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ดีของคุณพันรยา
หลังจากนี้ชีวิตมีแต่ปังปังทั้งครอบครัวก็แล้วกันนะคะพี่สมจิต
แน่นอนเพราะว่าตอนนี้พี่สมจิตก็กำลังจะมีผลงานละครทางช่องไทยรัฐทีวีของเราด้วย
เห็นว่าเชอรี่ก็ต้องไปประกบกับพี่สมจิตนะ
อย่าบอกเขาอย่าบอกเขา หลุดเออเออก็ต้องรอดูแล้วกันนะคะเป็นละครเฮฮาอารมณ์ดีแบบมนรักแบบบ้านทุ่ง
รับรองถูกใจคอละครไทยรัฐแน่นอนนะ